พาคุณผู้ชมไปดูคนหน้าเหมือนกันหน่อยนะคะ
พาไปทำความรู้จักกับลุงโยปากพนังค่ะ
คนนี้หน้าเหมือนใคร

แล้วช่วงนี้ไม่ไปลงพื้นที่ไปตรวจงานแถวภาคอีสานเลยฮะ

ถ้าออกพรรษา ช่วยอยู่บ้าน

นี่คือเหมือนใครคุณว่าเหมือนใคร
นี่เขาอุตส่าห์ถามแล้วไม่ไปลงพื้นที่เหรอ?

นี่คือลุงโยปากพนังหรือว่านายพินโยโฉมทองนะคะ
เขาบอกว่าเป็นบุคคลหน้าคล้ายบิ๊กตู่
หรือว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
ซึ่งชาวบ้านปากพนังเนี่ยก็จะเรียก เรียกเขาว่าไงรู้ไหม

ชอบช่วยเหลืองานเพื่อนบ้านแล้วก็งานส่วนรวม
เวลาพูดจาก็จะมีลีลาการพูดแบบว่ายักษ์คิ้วมีท่าเดิน
แล้วก็ทำท่าชี้นิ้วคล้ายกับพลเอกประยุทธ์ด้วย
ตอนนี้คุณประโยเนี่ยอายุ หกสิบสี่ ปีแล้วนะ
โดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
สื่อมวลชนก็นำเสนอข่าวเกี่ยวกับคนหน้าเหมือนพลเอกประยุจันทร์โอชา
จนทำให้ลุงโยเนี่ยกลายเป็นที่รู้จักของคนทั่วอำเภอปากพนังเลย
พอใครเจอปุ๊บก็แซวเลยอ้าวท่านประโยไปไหน
ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะก็คือลุงโยเนี่ยเขาไปช่วยงานศพญาติ
ผู้สื่อข่าวเห็นลุงก็เลยเดินเข้าไปถามว่าอ้าวนี่ท่านประโยใช่ไหมนะ
ไม่พบกันนานหน้าตาไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลย
แล้วเขาก็บอกว่าสบายดีไหมลุงโยแกก็รับลูกนะ
กล่าวตอบทันทีเลยบอกว่าครับผมประโยสบายดี
ช่วงนี้ไม่ได้ไปตรวจงานเพราะมาช่วยงานศพญาติขูดมะพร้าว
ผมไม่อายหรอกคุณทำจริงทำดี
อยู่บ้านก็ช่วยเมียช่วยครอบครัวอย่างนี้ประจำ
ซึ่งเวลาพูดเนี่ยคุณประโยลุงประโยเนี่ย
เขาก็จะแสดงอาการยักษิ้วหลิวตาเป็นระยะ
ก็เรียกเสียงฮาให้กับชาวบ้านไปเพียบเลยค่ะ
เวลาเขาพูดเขาก็จะใส่อารมณ์คล้ายกับท่านประยุทธ์แหละ

ผมแบบปาดเอียงปาดเอียง
จะเหมือนท่านประยุทธ์หน่อยนะครับ